แวบนะคะสาวโบโบลิ่งนะคะ
โบลิ่งปริศนาคนนี้แหละคุณผู้ชมค่ะ

คบกันนานมากคบมาสิบปีแล้วเพิ่งเลิกไปสองปีค่ะ

ทักทายเม้นต์กันอยู่หรือว่าจะกลับมาคืนดี
แฟนเก่าพี่เอกซีซั่นไฟนะคะ

รวมไปถึงเจ้าตัวบอกว่าโสดจริงหรือไม่นะคะ
ไปฟังสาวโบปริศนากันเลยดีกว่าค่ะ
ก็มีแฟนคลับบางคนเชียร์ให้กลับไปคุยกับพี่เอกอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไม่ได้คุยกันเลยอะไรอย่างนี้ใช่

ไม่ได้เป็นสเตตัสที่มันชัดเจนแต่ว่าเราก็มีเราก็เลยรู้สึกว่า
เราเป็นกำลังใจให้กันห่างดีกว่าอะไรอย่างนี้
ไม่เหงาค่ะตอนนี้สอนด้วยเป็นอาจารย์อยู่เด็กเยอะ
เป็นอาจารย์ด้วยเรียนอยู่ด้วยโอ้โหขยันเก่งสวยโสดค่ะ